คนก่อเหตุเป็นฝาแฝดปัดกับปายอายุสิบแปดเอง
แล้ววิธีการของเขาคือไปพรากพรมจันทร์จากสาว
คือชอบเปิดซิงเด็กจริงเด็กมต้น
เคยตกเป็นเหยื่อมีเด็กมต้นตกเป็นเหยื่อแล้วนะคะ
แล้วเดี๋ยวดูหน่อยจังหวะตอนที่ตำรวจเข้าไปจับกลุ่ม
ตอนไปจับกลุ่มแฝดคนพี่ปัดค่ะ

เปิด ชื่ออะไร เปิดเปิดนั่งลงนั่งลงนั่งลง ยกมือขึ้นยกมือขึ้น
มาออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกออกมาข้างนอกมาออกมาข้างนอกมา คุกเข่า นั่งคุกเข่า นั่งนั่ง

ยกมือยกมือขึ้นยกมือขึ้นน้อง
เค ตรวจมีอาวุธไหม เรา
เราเราบอกชื่อเราก่อน ชื่อปั๊บครับ เนี่ยคุณผู้ชม แฝดพี่ อ๋อนี่แฝดคนไหนเนี่ย

ก่อนปัดก่อนเพราะว่าคู่นี้เนี่ยเวลาที่เขาก่อเหตุเนี่ย
เขาก็จะไปด้วยกันพี่น้องเป็นแพ็คคู่ใช่ค่ะ
แล้วเดี๋ยวดูนะพฤติการพฤติกรรมของ ทั้งสองคน
วัยสิบแปดปีเนี่ยมีอะไรบ้างนี่ตอนที่ตำรวจชุดสืบนครบานเนี่ย
จับกลุ่มนายยุทธนาทูลสิริหรือว่าปัดผู้เป็นแฝดพี่
วัยสิบแปดปีเนี่ยนะก็โดนเรื่องข่มขืนเด็กไปจับที่แคมป์คนงาน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี ปัดเนี่ยปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหาเลย
แล้วก็ มี การโยนความผิดให้น้องด้วยนะ บอกว่า ปายอะ นาย วันธน ทูลสิริน่ะ ยัง ไม่เกินสิบห้าปีซึ่งมิใช่ ภรรยาหรือ สามีของตนเองโด
น้องแฝดน้องเนี่ยนะนี่อันนี้พี่บอก แล้วหลังจากนั้น
ในพื้นที่ตำบลสาแก้ว คุณผู้ชม อันนี้คือพาไปจับน้อง
อยู่ที่ ตำบลสะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะ
ได้แล้วก็นำตัวมาสอบเพิ่มค่ะที่สพจอมบึง มีแม่ของปัดและปายเนี่ย
ร่วมฟังการสอบด้วย ทีนี้หลังจากสอบเสร็จเนี่ยนะคะ
ทางพันธุ์ตำรวจเอกอภิรัตพุ่มกุมารรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดราชบุรีเนี่ย
บอกเลยนะบอกว่าคดีนี้มีผู้เสียหายเป็นเด็กมต้นอายุไม่เกินสิบห้าปี
โดนปัดกับปายเนี่ยข่มขืนทั้งสองคนเนี่ยเขาจะมีการลวงเด็กผ่านทางเฟซบุ๊กนะ
แล้วเน้นแบบเน้นอายุไม่เกินสิบห้าเน้นเปิดซิงเน้นมอต้น
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะพาไปเที่ยวห้างแล้วพาไปขืนใจในบ้านร้าง
แล้วก็จะขู่ด้วยนะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องนี้นะไปถึงหูคนอื่นนะเดี๋ยวจะกลับมาทำร้ายอีก
ข่าวนี้มีประโยชน์มากสำหรับพ่อแม่วัยรุ่นนะ
ถ้าอาบน้ำแต่งตัวอยู่นะฟังพี่น้ำแข็งเล่า
แล้วเดี๋ยวพ่อแม่ไปเล่าในรถต่ออีกทีนะ
แล้วมันกลายเป็นแบบนี้พี่เบิร์ตคือพอเด็กเขาโดนกระทำอะ
เด็กเขาอยากจะบอกพ่อแม่ใช่ไหม
ปัดกับปายก็บอกว่าเอ๊ะน้องน้องโดนพี่มาแล้วนะ

แล้วเด็กที่แบบไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอะ
เด็กแบบบริสุทธิ์อยู่แล้วมาเจอแบบนี้น้องก็กลัวสิ

ทีนี้หลังจากเกิดเหตุนะญาติของเหยื่อก็โทรไปขอเจรจากับฝั่งผู้ก่อเหตุนั่นแหละ
เอ้าโดนด่ากลับอีกแล้วโดนด่าแบบแรงด้วย

สิพาลูกหลานเข้าไปแจ้งความนำมาสู่การจับกลุ่มแต่อย่างหนึ่งนะ
แม่ของปัดกับปายญาติของปัดกับปายบอกว่าไงรู้ไหม

ปัดปลายน่ะอยู่บ้านเขาเป็นคนดี

ลุงเบิร์ตรู้หรือเปล่าปัดกับปายน่ะคำหยาบสักคำก็ไม่พูด
เหรอเออใช้ซื้อน้ำปลาก็ไป
เชื่อฟัง ไหนว่าตอนก่อเหตุเสร็จแล้ว
โทรไปเหมือนต่อว่าฝั่งผู้เสียหาย

เออใช่แต่นี่แหละเวลาอยู่กับแม่อยู่กับญาติ
ญาติบอกแบบนี้เลย ลูกฉันหลานฉันเป็นคนดีค่ะเออ
ทีนี้พอตำรวจถามปัดกับปายเนี่ยนะ
เขาก็รับสารภาพบางคดีนะแล้วก็ให้การภาคเศษบางคดีด้วย
ก็เรื่องเกี่ยวกับข้อหาอาณาจารย์เด็กเนี่ย
อันนี้ยอมรับสารภาพแต่ก็ไม่ได้รับหมดทุกคดีนะคะ
แล้วก็ที่ตำรวจอึ้งน่ะตำรวจเขาอึ้งเพราะว่าปายแฝดน้องอะ
บอกกับตำรวจว่าไงไหมคือพูดแบบหน้าตาเฉยเลยอะคุณตำรวจ

แล้วก็พูดคำนึงคืออากาศจะแบบใช้มอม้าเหมือนกันนะ
ผมชอบมอม้าไม่ชอบหมากมอม้าคือรอบเดือนของของเออผู้หญิงอะ
เด็ก เออพูดแบบนี้พูดแบบนี้ ทีนี้เบื้องต้นนะ
ตอนนี้มีคนเข้าแจ้งความสี่รายค่ะที่สพจอมบึงจอมบึงสามราย
ในพื้นที่สพเมืองราชบุรีรายหนึ่งตำรวจก็ดำเนินคดีค่ะ
ข้อหาร่วมกันพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปีเพื่อการอนาจาร
แล้วก็กระทำอนาจารย์กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้า
แล้วก็พรากและพาเด็กอายุไม่เกินสิบห้าเพื่อการอนาจารย์
กระทำอนาจารย์และกระทำชำเราเด็กอายุยังไม่เกิน สิบสาม ปี

ถ้าเกิดมีผู้ต้องหามีผู้เสียหายสิมีผู้เสียหายเพิ่มเติม
สารก็จะขอออกหมายจับแล้วก็อายัดตัวดำเนินคดีต่อไป
นี่ขนาดไปตรวจสอบนะประวัติอาชญากรรมนะ
ปัดก่อนนะปัดโดนมาแล้วหกคดี

ก็มีทั้งคดีร่วมกันลักทรัพย์คดีลักทรัพย์คดีพรากเด็ก
คดีกระทำอนาจารย์เด็กหกคดีไปดูประวัติย้อนหลังส่วนปลาย
คนน้องไงโดนมาแล้วห้าคดีเป็นลักทรัพย์สี่คดีพรากเด็กอีกหนึ่งคดี
คุณผู้ชมเบิร์ตจะบอกนะว่าไอ้สิ่งที่น้ำแข็งละเอาไว้นะ
ว่าไอ้เด็กนี้นะมันพูดว่า อะไรเนี่ยนะ เออ
ผมบอกเลยนะว่าว่าแม่นะ
ถ้าแม่ได้ยินนะแล้วถ้าแม่เป็นหัวอกเป็นผู้หญิงนะ

ตัวเองผู้หญิงนะถ้าฟังปั๊บนะ
พัว ผมบอกให้เลย ที่น้ำ แข็งละเอาไว้แล้วนะ โบกหัวเขา ให้
ว่าที่บอกว่าแม่บอกลูกแม่เด็กดีเนี่ย

ไม่ชอบหมาก เออไม่ชอบหมาก ชอบมออย่างอื่นไม่ชอบหมาก

ราชบุรีราชบุรี นึกว่าจันทบุรี เออเออ